การท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวเอเชีย

วันนี้คุณสิริพักกมลไตรตรึงตีคูณ
จะพาไปล่องเรือสำราญสุดหรู หก วัน ห้า คืน
ทั่วสองประเทศญี่ปุ่นเกาหลีใต้
ซึ่งเป็นสองประเทศจุดหมายปลายทางยอดฮิต

เพื่อสัมผัสธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น

นักท่องเที่ยวจากนานาชาติพร้อมแล้วที่จะออกท่องเที่ยว

ทริปสุดแสนพิเศษด้วยการล่องเรือสำราญสุดหรู

เราจะใช้เวลาร่องเรือสำราญ หกถึงเจ็ด วันค่ะ
ขั้นตอนการขึ้นเรือก็จะคล้ายกับการเดินทางด้วยเครื่องบินค่ะ
นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องผ่านการตรวจคนเข้าเมืองอย่างเข้มงวด
ที่โฮมพอร์ตท่าเทียบเรือในฟุกุโอกะ
ช่างใหญ่โตอลังการจริงๆค่ะ
ตัวเรือนั้นมีความยาว สองร้อยห้าสิบสาม เมตร
จุนักท่องเที่ยวได้ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คน
ไม่นับลูกเรืออีก เจ็ดร้อยหกสิบ คนค่ะ
สามารถรับน้ำหนักได้ เจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย ตัน
และวิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบสอง นอต
เราจะใช้เวลาในการร่องเรือประมาณ หก วันค่ะ
ส่วนภายในนั้นตกแต่งไว้อย่างหรูหรา
พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกมากมายเลยทีเดียว

กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการส่วนใหญ่จะเป็นชาวเอเชีย ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบชิลๆไม่ชอบการจราจรที่ติดขัดวุ่นวาย
อย่างนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นกลุ่มนี้ที่ล่องเรือสำราญท่องเที่ยวรอบเกาะญี่ปุ่น สี่ ครั้งแล้ว เพราะชื่นชอบกิจกรรมในเรือ และท่องเที่ยวได้หลายสถานที่ในคราวเดียวกันค่ะ
ระหว่างเรือล่องไปนักท่องเที่ยวสามารถผ่อนคลายหรือสนุกไปกับกิจกรรมต่างๆ เช่นร้านเสริมสวย นวดบำรุง สอนทำอาหารอิตาเลียน ฟิตเนส หรือจะนอนแช่ตัวในอ่างจากุชี่ ให้ความรู้สึกเหมือนได้พักอยู่กับบ้านหรือโรงแรมค่ะ
แต่ส่วนนักช็อปที่อดใจรอช็อปบนฝั่งไม่ไหวที่นี่ก็มีจัดให้ค่ะกับโซนสินค้าปลอดภาษี
กองทัพต้องเดินด้วยท้องเรือลำนี้เสิร์ฟอาหารความอร่อยสไตล์อิตาเลียนค่ะ รสชาติหรูหราสมกับหน้าตาทุกเมนูเลย
การร่องเรือสำราญมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยเริ่มต้น สามหมื่น ถึง สองแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อคนค่ะ ขึ้นอยู่กับทริปและรูปแบบของห้องนอน
แต่ที่เป็นไฮไลท์และราคาแพงที่สุดคือห้องนอนที่มีระเบียง เห็นวิวทะเล สามร้อยหกสิบ องศา นอนรับลมระหว่างที่ล่องเรืออยู่กลางทะเล
ทริปนี้เราเดินทางไป สี่ เมืองในญี่ปุ่นก่อนจะล่องเรือข้ามไปยังปูซานประเทศเกาหลีใต้
อย่างจุดนี้จะแวะท่องเที่ยวในเมืองไมซูรุจังหวัดเกียวโต เมืองที่มีอายุกว่า หนึ่งพัน ปี
ภายในเมืองมีทั้งศาลเจ้า จุดชมวิวที่สวยงาม อย่างอามาโนฮาชิดาเตะเป็นหนึ่งในสามของวิวชายทะเลที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นค่ะ
และหลังจากนักท่องเที่ยวกลับมาขึ้นเรือเพื่อล่องไปอีกเมืองหนึ่งก็จะสนุกสนานกับกิจกรรมยามค่ำคืนบนเรือทั้งโชว์เต้นรำลีลาศให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกกันทุกคืนค่ะ
ในที่สุดทีมข่าวก็ล่องเรือมาจนถึงแดนกิมจิปูซาน เมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้
จุดนี้นักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมกับความสวยงามทางวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวทางทะเล และที่ขาดไม่ได้คือฟิชเค้กลูกชิ้นปลา
นักท่องเที่ยวจะได้ทั้งลิ้มรสและลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ
จบทริปสุดแสนหรูตามกำหนดเวลา หก วัน ห้า คืน ถือเป็นการท่องเที่ยวที่สนุก สดชื่น ได้สัมผัสกับความสวยงามของท้องทะเล และวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่น
หากใครไม่ชอบการจราจรที่วุ่นวาย ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาล่องเรือเที่ยวดูนะคะ
สิริพักกมลไตรตรึงตีคูณข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน